สวัสดีครับเช้าวันนี้หลายพื้นที่อากาศแจ่มใสท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ
ลมหนาวอากาศเย็นได้สัมผัสกันในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
หลายคนสงสัยว่าเราจะได้เจออากาศดีแบบนี้ต่อเนื่องยาวนานไปถึงแค่ไหน
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าอีกประมาณสิบกว่าวันหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นวันที่บริเวณซีกโลกเหนือทั้งหมดเนี่ยนะครับจะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแน่นอนครับ
อากาศหนาวที่ลงมาตอนนี้เนี่ยนะครับจะเป็นอากาศหนาวที่เข้ามาปกคลุมแล้วก็จะไม่ย้อนกลับอุณหภูมิสูงขึ้น
เหมือนในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาดังนั้นใครจะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวนอกจากในไทยแล้วต่างประเทศ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง นี่คืออากาศหนาวลมเย็นนะครับสีม่วงๆจะสัง
เกตว่ามีการแผ่ลงมาจนถึงบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีน ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนะครับสีม่วงๆก็จะปกคลุมบริเวณละแวกนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศเย็นต่อเนื่องและการมีอากาศเย็นต่อเนื่องแบบนี้นี่เองเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้อากาศในเมืองไทยของเราอย่างเช่นภาคเหนือภาคอีสานบริเวณทางตอนบนก็จะมีความเย็นต่อเนื่องยาวนานเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าหากใครไปบริเวณพื้นที่ทางตอนบนไปเที่ยวเกาหลีไปเที่ยวจีนไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
หลังจากนี้คงจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยเพราะว่าจากการเข้ามาปกคลุมอย่างต่อเนื่องยาวนานแบบนี้ทำให้หลายพื้นที่มีอุณหภูมิที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ
ว่าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในหลายพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง
นี่คือในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาอุณหภูมิยังคงเป็นเลขตัวเดียวอยู่
ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ ทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่น

ศุกร์ที่ผ่านมาครับเพียงห้าวันเท่านั้น
อุณหภูมิดิ่งไปอยู่ที่ประมาณลบเจ็ดลบสิบสองนะครับ

ยังคงติดลบหลายพื้นที่เลยทีเดียว
เช่นเดียวกันนะครับมีการเพิ่มตัวแล้วก็สะสมขึ้นหลายพื้นที่
ดังนั้นการเตรียมตัวอุปกรณ์ต่างก็ต้องเตรียมให้พร้อม
อากาศก็จะร้อนจัดทีเดียวนะครับ
ดังนั้นนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโลกของเราใบนี้
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ